ข่าวต่อไปเนี่ยค่อนข้างน่ากลัว
เตือนภัยกันหน่อยแล้วกันนะคะสำหรับใครก็ตามที่ต้องทำงานเกี่ยวข้องกับเครื่องจักร
เกี่ยวข้องกับพวกอุปกรณ์ต่างที่มันอันตรายนะคะ
มันมีเครื่องบดผสมเนื้อหมูขนาดใหญ่ย้ำว่าใหญ่มาก
เพราะว่ามันดูดร่างคนงานเข้าไป

ตัวนะคะนึกภาพตามสิคุณผู้ชมดูดเข้าไปทั้งตัวเลยเหลือแต่ขาโผล่ออกมา
เจ้าหน้าที่ต้องใช้เครื่องตัดถ่างตัดเครื่องบดนานกว่าหนึ่งชั่วโมงนะคะ
ถึงจะนำตัวในกันออกมาได้ซึ่งในกันเองยังคงมีสติอยู่ตลอดเวลา
สะโพกด้านซ้ายถูกใบพัดเจาะ แขนหัก แต่นอกนั้นไม่เป็นอะไรนะคุณ
รอดตายปฏิหารมากรีบนำตัวส่ง
จินตนาการว่าเอาแล้วศีรษะเขาท่อนบนเขาเป็นยังไง
คงเป็นจังหวะที่พอดีที่มันไม่โดนจุดสำคัญ

ไว้นะคะใครที่ต้องทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรแบบนี้เนี่ย
ต้องมีสติมีสมาธิมากเวลาที่จะต้องจับต้องอะไร
หรือถ้าจะต้องทำอย่างอื่นปิดเครื่องไว้ก่อนถ้าทำได้ ครับ